เราจะมาคุยกันกับการวิเคราะห์ ห้า ข้อดีของหุ้นที่คุณผู้ชมควรรู้
แล้วก็นำไปปรับใช้เรื่องของการลงทุน
นะครับแน่นอนเราพบกับคุณภาววิกลิ่นปฐุมผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับ

วันศุกร์ก็พบกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว

เห็นตลาดลงก็ต้องเอา ห้า ข้อคุณรู้มาให้รู้เลย

มันเป็นช่วงดีในการที่เราจะศึกษาหุ้นเพิ่ม

มันก็สูงไงราคาแพง

ไปเปิดบัญชีไปอะไรศึกษาเลยเอาค่า
มาให้ดูกันว่าหุ้นเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมว่านำเสนอมาตลอดเลยนะ
ก็คือหุ้นมันสามารถออมได้
คนจะนึกว่าหุ้นเนี่ยมันต้องมันต้องเล่นอย่างเดียวไง
คือเขาถึงใช้คำว่าเล่นหุ้นถูกไหมเล่นเหมือนเล่น

คือไอ้พวกเล่นมันเจ๊งมาเยอะแล้ว
ได้น้อยอย่างที่ประชาชนเข้าใจทั่วไป
คือซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเทรดสั้นเทรดยาวแบบนี้

อันนั้นเล่นหุ้น นะครับแต่การออมนี่คือแบบ อ่า
ซื้อแล้วถือไปเลยเป็นเจ้าของเลย นะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันทำให้รวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่าเฉลี่ยมันให้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือว่ามันโตไปเรื่อยๆอะ
แล้วถ้ากิจการรายตัวถ้าเราเลือกเป็นเนี่ย

คนใหญ่ซื้อคือใช้ซื้อตามคนอื่นเขา

แต่จริงคนที่เลือกหุ้นเองเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยพวกบริษัทที่ดีมันโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
มันแปลว่าอยู่ดีเงินเอาเงินฝากธนาคาร ศูนย์จุดห้า ถูกป่ะ
อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่ามันมันต่างกันประมาณ

กว่าเปอร์เซ็นต์กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช่ เพราะบริษัทดีคือพูดง่ายๆทั้งทั้งโตทั้งปันผล
และปันผลไม่ได้ปันผลเท่าเดิมทุกปีนะ

อันนี้คือสิ่งที่คนไม่รู้นะครับ

ข้อที่สองข้อที่สอง หุ้นเนี่ยเริ่มเริ่มซื้อได้ด้วยเงินน้อย นะครับ อืม
คือผมว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ดีมาก
อย่างหนึ่งคือ ถ้ามีความรู้ปั๊บ

สินทรัพย์อื่นเช่นคุณเช่นบุตรอสังหาคุณรู้ปั๊บ
ไม่ใช่คุณเริ่มได้นะคุณต้องกู้ก่อน ถูกฮะไหนจะเงินดาวน์อีกอะ เออแล้วที่คุยกันบอกโห zero down ไม่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เงินสด ผมบอกงั้นคุณก็เป็นหนี้ไง เออเออ

ใหม่แล้วเป็นหนี้ในอสังหาเนี่ยหนี้ทีสามสิบปีนะครับ
คำถามคือถ้าคุณหลุดเข้าไปตรงที่คุณถ้ามันไม่ใช่เนี่ย
คุณพลาดที สามสิบ ปี ผมว่ามันมันไม่หมูแล้ว

ใช่แต่สมมุติอย่างติดหุ้นเงี้ยมันเริ่มด้วยเงินหลักพัน อืม
คุณติดหุ้นคุณก็อะโอเค มันแก้ได้ถูกไหม อืมครับ
แต่ไม่ใช่แบบติดเข้าไปในสามสิบปีอย่างเป็นหนี้เนี่ยไม่ใช่
ดังนั้นตรงนี้ถามว่าการเริ่มด้วยเงินน้อยเนี่ย
ผมว่าหุ้นมีเสน่ห์ในในในสินทรัพย์นะนะครับที่ที่สามารถที่เราจะสามารถ

ใช่ครับเจ็บน้อยหน่อยนะซื้อหลักพันหลักหมื่นก่อน
ใช่แล้วไม่ต้องกลัวเพราะเจ็บทุกคนอยู่แล้วแต่พอเจ็บปั๊บเนี่ย
ถ้าเราถ้าเราอ๋อโอเคแล้ว get ละเรียนต่อเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่รอด
นะครับ ข้อที่ สาม หุ้นเนี่ยซื้อทำเลดีได้ทันทีอ่า ข้อ สามฮะ
สินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยจริงสินทรัพย์ทั้งโลกเนี่ย
ยิ่งแพงยิ่งยิ่งดี อ่าเช่นเช่นภาพเขียนคุณซื้อภาพละร้อยล้าน ครับ
ขาย สามร้อย ล้าน คือของอะไรที่มันเป็น top เนี่ย
มันจะมันจะขึ้นมากกว่า โตมากกว่า ซื้อแล้วรวยมากกว่า
แต่ประเด็นคือไอ้ของที่เป็น top เนี่ยยกตัวอย่างที่ดินเนี่ย
ทำเลคุณต้องบอก ถ้าคุณซื้อทำเลสีลมแล้วถือถือยาวยังไงก็กำไร
ถูกป่ะแต่ประเด็นคือไอ้การจะเข้ามาซื้อสินทรัพย์แบบเนี้ย
มันต้องใช้เงินมหาศาลเลย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ
คุณสามารถซื้อไอ้ตัวที่ทำเลดีได้เลยไง ครับ
คือหุ้นคุณซื้อตัวไหนก็ได้ เลือกเอาเลย
เออคุณจะซื้อไอ้ผูกขาดพลังงานประเทศอย่างปตทก็ได้ใช่ไหม
หรือคุณจะซื้ออย่าง คือประเทศเรา สนามบินก็ได้ทอน
สนามบินก็โอ้โหผูกขาดการท่องเที่ยวของประเทศไทย
คือพูดง่ายว่าคือทุกบริษัทที่ดีในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย

คุณซื้อได้เลย นะครับ อืม
โดยที่เริ่มจากเงินน้อยคือทุกหุ้นเนี่ยมันซื้อแค่ร้อยหุ้นเนี่ยขั้นต่ำ ครับ
นะครับ ข้อที่สี่เนี่ย ข้อที่สี่
จริงๆแล้ว passive income มันทำให้เราสามารถเกษียณได้ไง

นี่อะไรคือจริงแล้วเกษียณคืออย่างที่เคยคุยกันตลอดว่า
แค่เลิกทำงานที่ไม่ที่ไม่อยากทำ

อ๋อ เราคุยกันแบบงานแบบเป็น passion อย่างนี้นะ อ่า ใช่ แต่ trick มันอยู่อย่างเดียวก็คือว่าคุณมี passive income เปล่า ถ้าคุณไม่มีเนี่ย อืม
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยคือมันให้ปันผลทุกปีไง
ถามว่าหุ้นมันจะแกว่งตอนนั้นลงไปสองร้อยวันนี้ขึ้นมาจะห้าร้อย
ถามว่าปันผลมันก็โตนิ่ง มันโตนิ่ง ๆ ตลอดทุก ๆ ปีมันโตเพิ่มขึ้น
ดือดร้อนกับราคาราคาจะขึ้นจะลงมันก็ไม่ได้มีปัญหา

คืออย่างนี้ที่บอกว่าถ้าเรามีความเข้าใจในตลาดหุ้นนะ
โดยที่แบบไม่ต้องไปแบบโอ้โหแล้วนี่ของจริงอะ ครับ
หลายคนอยากเกษียณตอนสามสิบสี่สิบเหมือนกันคือมีเงินแบบเต็มแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
ผมว่าเริ่มจริงใช้เวลาประมาณสิบปี

ปีในตลาดหุ้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะเริ่มจับจังหวะได้ไง

ทุกคนเวลาเกิดวิกฤตนี้หนี
ตอนแรกจะเล่นหุ้นเอาเลิกเล่นหุ้นจริงๆตอน
ตอนถ้ามีวิกฤตปั๊บตลาดลงรีบเข้าไปนั่นเลยศึกษา
ตอนนี้ถือว่าควรไหมลงไป สิบเก้าจุด

ไม่ปีหนึ่งอย่างเงี้ยสังเกตไหมหุ้นลงหลัก สิบเก้า จุดจริงๆมันจิบมากเลย น้อยมาก เออ
คือหุ้นลงหลักร้อยจุดปีหนึ่งประมาณสามครั้ง
จับได้เลยทุกครั้งนะรีบวิ่งเข้าไปเลย

วนมาปีนึงสามครั้งขึ้นขึ้นไปนะ ครับ
แต่ว่าคือเราเราลองดูจริงๆจังหวะนั่นคืออะไรคือเหมือน
คุณลดราคาโอ้โหวิ่งเข้าไปดิคือไม่ใช่แบบว่าพอ
ตอนนี้ตลาดหุ้นลดราคาหนีกันใหญ่แบบไม่ใช่ไง
พวกนั้นที่พลาดเพราะอะไรเพราะไปซื้อตอนบนดอยอยู่แล้ว

ข้อสุดท้ายเนี่ยคุณสามารถเกษียณด้วยหุ้น
ครับ อันนี้ขัดความรู้สึกคนอีกแล้วนะครับ
เกษียณด้วยหุ้นคืออะไร คนแก่เนี่ยจริงๆเนี่ย
ผมว่าสิ่งที่ชนะเงินเฟ้อสูงสุดเลยนะคือสินทรัพย์

คุณจะถือที่ดิน คุณจะถืออสังหาได้

ถ้าไม่จ่ายทำอะไรคนแก่บอกเอาต่อสู้กับคนเช่าอะ

อย่างหุ้นเนี่ยถามว่าเราเกษียณได้เพราะอะไร
เราเราได้เงินปันผลโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม เพราะฉะนั้นการเกษียณด้วยหุ้นจริงๆอะสบาย นะครับ ครับ
ถามว่าคือที่คนส่วนใหญ่ถามว่าเขาบอกหุ้นเสี่ยง
เพราะเขามองเรื่องของการเรื่องของราคาขึ้นลง
แต่จริงถ้าคุณคิดว่าอย่างคนแก่คนหนึ่ง

ท่านท่านเกษียณแล้วเนี่ยเงินเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในหุ้น

คือถามว่าอ้าวแล้วทำไมแบบมันคืออย่างนี้
เกินเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่แต่แต่ที่ได้จากหุ้นเนี่ย

ตั้งแต่เกษียณมาวันนี้แม่ผมเกษียณมาหกปีแล้ว
เงินปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย
หุ้นหุ้นแกว่งขึ้นลงช่างมันไม่ได้สน

เงินปันผลเนี่ยมากกว่าตัวตอนที่ได้รับเงินเดือน
ตอนตอนตอนรับเงินเดือนเนี่ยแต่ก่อนทำงานอยู่บริษัทเดียว ครับ
วันนี้บริษัทชั้นนำเหมือนมาจ่ายเงินเดือนให้

จริงแล้วเกษียณเนี่ยถามว่าไอ้มุมของการเกษียณเนี่ย

ครับ อื แล้วจริงมนุษย์เงินเดือนเริ่มได้
ถ้าอย่างอื่นผมว่าโอ้โหมนุษย์เงินเดือนอาจจะเริ่มยาก

แบบมีเงินปันผลมาทุกปีทุกปีแบบนี้

คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมตั้งใจฟัง
นำไปปรับใช้คุณผู้ชมจะมีโอกาสนะครับ

มหาศาลอย่างที่เราเปรียบเทียบไปว่ามันเป็น
ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนกับเรื่องนี้นะครับ
วันนี้เราต้องขอบคุณคุณภาววิกลิ่นปฐุมนะครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เราพบกันพรุ่งนี้เช่นเคยนะครับวันนี้สวัสดีครับ